สำหรับเหตุการณ์นี้นะคะทางรัฐบาลเกาหลีใต้ก็บอกเลยนะคะ
ว่าจะดำเนินการสอบสวนเหตุการณ์เหยียบกันตายที่อีเทวอน
ที่เกิดขึ้นอย่างละเอียดนะคะเพื่อหาสาเหตุที่แท้จริง
ว่าอะไรที่ทำให้เป็นสาเหตุที่ทำให้มีคนเบียดเสียดกัน
แล้วก็นำไปสู่การสูญเสียอย่างใหญ่หลวงในครั้งนี้นะคะ
โดยนายกรัฐมนตรีฮันด็อกซูของเกาหลีใต้
ได้กล่าวในวันนี้เลยค่ะบอกว่ารับปากว่ารัฐบาลจะสอบสวนเหตุการณ์
เหยียบกันตายเมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมาอย่างละเอียด
ว่าอะไรคือสาเหตุที่แท้จริงที่ทำให้ผู้คนจำนวนมาก
เกิดความสูญเสียในงานฉลองเทศกาลฮาโลวีน
ทำให้มีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตจำนวนมากนะคะ
สำนักข่าวยอนฮับรายงานอ้างการเปิดเผยของ
สำนักงานมาตรการรับมือภัยพิบัติและความปลอดภัยส่วนกลางของเกาหลีใต้
ระบุว่ายอดผู้เสียชีวิตเพิ่มเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ รายแล้ว
จำนวนนี้เป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติที่มียอดเพิ่มขึ้นเป็น ยี่สิบหก ราย
และมีผู้บาดเจ็บ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า คน ในจำนวนนี้ สามสิบสาม คนมีอาการสาหัส
ซึ่งก็อาจจะทำให้มีตัวเลขผู้เสียชีวิตเพิ่มสูงขึ้นอีก
สำหรับชาวต่างชาติที่เสียชีวิต ยี่สิบหก ราย เป็นชาวอิหร่าน ห้า ราย
ชาวจีนและรัสเซียชาติละ สี่ ราย ชาวอเมริกันและญี่ปุ่นชาติละ สอง ราย
ที่เหลือชาติละหนึ่งรายนะคะจากฝรั่งเศส ออสเตรเลีย นอร์เวย์ ออสเตรีย
เวียดนาม คาซัคสถาน อุซเบกิสถาน ศรีลังกา และไทย
กระทรวงศึกษาของเกาหลีใต้บอกว่าในจำนวนผู้เสียชีวิตนั้น
ยังเป็นนักเรียนชั้นมัธยมต้นหนึ่งรายนักเรียนมัธยมปลายห้าราย
และทั้งหมดพักอยู่ในกรุงโซลค่ะ
ขณะที่มีนักเรียนระดับชั้นมัธยมต้นและมัธยมปลายอีกห้าคนได้รับบาดเจ็บ
ในจำนวนนี้สองคนยังอยู่ที่โรงพยาบาลนะคะ
นายกรัฐมนตรีกล่าวด้วยว่ารัฐบาลจะดำเนินการอย่างดีที่สุด
เพื่อหามาตรการดูแลความปลอดภัยและป้องกันไม่ให้เกิดเหตุในลักษณะนี้เกิดขึ้นอีก

ขณะนี้มีการพิสูจน์อัตลักษณ์ของผู้เสียชีวิตแล้ว หนึ่งร้อยห้าสิบสาม ราย
ยังเหลืออีกหนึ่งรายที่ยังไม่ทราบว่าเป็นใครนะคะ
ข้อมูลของทางการระบุว่า
ผู้เสียชีวิตเกือบหนึ่งร้อยคนเป็นผู้หญิง
ส่วนใหญ่เป็นวัยรุ่นแล้วก็เป็นคนหนุ่มสาวค่ะ
ประธานาธิบดีพร้อมด้วยสตรีหมายเลขหนึ่ง
วันนี้ได้เดินทางไปร่วมไว้อาลัยผู้เสียชีวิตในจุดที่
ทางการจัดเป็นสถานที่ไว้อะไรอยู่ที่โซพลาซ่า
ตรงนี้จะอยู่ใกล้กับสารวการกรุงโซนะคะ
ก็มีผู้คนหลั่งไหลมาแสดงความอาลัยกันอย่างไม่ขาดสายค่ะ
เมื่อวานนี้ประธานาธิบดียุนประกาศ
ให้มีการไว้อะไรทั่วประเทศแล้วก็กำหนดให้ย่านอีแทวอน

สำหรับเหตุการณ์ในครั้งนี้ถือว่าเป็นโศกนาฏกรรม
ครั้งเลวร้ายที่สุดในรอบ แปด ปีของเกาหลีใต้
หลังจากที่เคยเกิดเหตุเรือเซวอนล่มเมื่อปี สองพันห้าร้อย
ตอนนั้นมีผู้เสียชีวิตมากถึงสามร้อยสี่คนนะคะ
ส่วนใหญ่เป็นเด็กนักเรียนชั้นมัธยม
แล้วเหตุการณ์นี้ก็ทำให้การจัดงานฮาโลวีน
ในพื้นที่อื่นของเกาหลีใต้ในปีนี้
ยกเลิกทั้งหมดค่ะคุณผู้ชม
นี่คือสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงต้องบอกว่า
เป็นช่วงที่มีงานเฉลิมฉลองเกิดขึ้นนะคะ

คุณผู้ชมครับหลังจากได้รับรายงานว่าหนึ่ง
ในผู้เสียชีวิตที่อีแทวร
เป็นผู้หญิงไทยแล้วเธอมีพื้นเพล

ล่าสุดท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ท่านลงพื้นที่ไปช่วยเหลือครอบครัวของผู้เสียชีวิตแล้วนะครับ
นายกริจคงเมืองท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ครับเปิดเผยบอกว่า
จากเหตุสลดที่ประเทศเกาหลีใต้ และมีผู้เสียชีวิตจำนวนมากหนึ่ง
นั้นคือนางสาวนัทธิชามาแก้วอายุยี่สิบเจ็ดปีครับ อยู่ที่หล่มศักดิ์เพชรบูรณ์ฮะ
สั่งการให้ในอำเภอหล่มศักดิ์และเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ไปช่วยเหลือและให้กำลังใจ
และประสานงานนำร่างผู้เสียชีวิตกลับมาประกอบพิธีทางศาสนา
บรรยากาศที่บ้านของผู้เสียชีวิตแน่นอนครับเต็มไปด้วยความโศกเศร้า
แล้วก็ไม่อยากจะพูดคุยหรือให้สัมภาษณ์ใดกับสื่อ
มีเพื่อนบ้านคนหนึ่งเล่าว่าผู้ตายเนี่ยไปเรียนภาษาที่เกาหลีใต้
ซึ่งจะครบกำหนดกลับเนี่ยโอ้โหคุณผู้ชม สองพฤศจิกายนนี้แล้ว
โอ้โหอีกสองวันนี้แล้วฮะแต่มาเกิดข่าวเศร้านี้เสียก่อนครับ
ด้านมหาวิทยาลัยมหาสารคามซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยที่ผู้ตายเคยเรียนนะครับ
ก็ได้มีการโพสต์ไว้อะไรแก่ผู้เสียชีวิตด้วย
คุณผู้ชมโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นเป็นบทเรียนในการจัดงานเทศกาลต่างๆ
อย่างที่บ้านเราวันนี้นะครับวันฮาโลวีนนี้เนี่ยนะฮะถ้าจะ
หากจะเปรียบเทียบอีแทวอนกับกรุงเทพมหานคร
ก็บางคนบอกว่าก็คล้ายๆสีลมไหมล่ะ นะฮะคล้ายๆถนนข้าวสารไหมล่ะ
ที่จะมีนักท่องเที่ยวไปเที่ยวเป็นจำนวนมาก
วันนี้ทีมข่าวไปที่สีลมซอยสองและถนนข้าวสารครับ
ท่านนายกสมาคมผู้ประกอบการธุรกิจถนนข้าวสารเปิดใจกับทีมข่าวเลย
ถนนเข้าสารเนี่ยมีเนื้อที่ สี่ร้อย เมตรนะคูณ สิบสอง เมตร
ถ้าเทียบกับเหตุการณ์ที่อีแทวอนลักษณะกายภาพมันไม่เหมือนกัน
ถนนเข้าสารเนี่ยมันราบมันเรียบ
ขณะที่อีแทวอนถนนมีความลาดชันและกว้างสี่เมตรเท่านั้น
จึงไม่เป็นห่วงเรื่องนี้นะครับ
แต่อย่างไรก็มีการเตรียมพร้อมเตรียมการเป็นอย่างดีแล้วที่ถนนเข้าสาร
นายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
กำชับทุกพื้นที่เลยที่จะมีการจัดงานฮาโลวีนวันนี้
รวมถึงวันลอยกระทงที่จะเกิดขึ้นในสัปดาห์หน้าครับ
คือในพื้นที่ต่างที่จัดงานจะต้องมีมาตรการเข้าออก
ไม่ให้เน้นการขายของแต่เน้นความปลอดภัยในการเดิน นะครับ
ขณะเดียวกันก็เป็นห่วงเรื่องของการเดินเบียดเสียดกัน
จะต้องมีมาตรการหรือแผนในการจัดงานของแต่ละพื้นที่
ท่านผู้ว่าชาติชาติฝากให้ทุกคนระวังตัวนะครับ
หากเกิดความแออัดหลีกเลี่ยงเลย

กรุงเทพมหานครมีการสอนอบรมไปบ้างแล้ว
แล้วต่อไปนะจะลงลึกไปถึงโรงเรียนในพื้นที่กรุงเทพมหานครนะครับ
แล้วก็ต้องมีมาตรการที่ว่าต้องมีจุดเข้าออกพื้นที่ชัดเจน
มีคนเฝ้าว่าข้างในจำนวนคนเป็นอย่างไร
ถ้าเป็นไปได้เอา ซี ซี ที วี ช่วยจับมีศูนย์บัญชาการ
มีสั่งบัญชาการที่ทางเข้าทางออก

ทุกเขตที่มีงานกระทงต้องทำแผนเข้ามา
นะครับแล้วก็ไม่ให้เน้นเรื่องขายของ
แล้วจริงรายการหนึ่งที่เห็นในของกรณีที่เกาหลีก็

ซึ่งนี่ก็เป็นตัวหนึ่งในระยะยาวเนี่ยที่จริงแล้วกทมมีการสอนเริ่มสอนแล้วล่ะ
ต่อไปโรงเรียนกรมทุกแห่งก็ต้องมีหลักสูตรตัวนี้
เป็น อืม ค่ะก็เป็นการถอดบทเรียนนะคะเพื่อ ที่จะวางมาตรการต่างๆ ครับ
ให้รัดกลุ่มมากยิ่งขึ้นเพราะว่าเทศกาลเฉลิมฉลอง